ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเมื่อวานเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกแบบ

เจ้าสาวสุดช้ำเจ้าบ่าวเทวันแต่ง

แล้วคู่นี้เขาคบกันมาเก้าปีก่อนที่จะตัดสินใจจะแต่งงานกัน
ทำไมอะคบเก้าปีเรียกแพงเหรอหรือไง คือมันมีเรื่องราวซับซ้อนกว่านั้นแต่ ว่าฝั่งญาติ เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าแค่เรื่องของเงินสินสอดนะคะน่าจะมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้น มาเริ่มจากฝั่งว่าที่เจ้าสาวก่อนเธอบอกว่าไม่เจ็บอย่างฉันใคร อ้าวเห รออ้าวอ้าว อ้าว
จะเข้าใจ เชื่อไหมคะว่าฝันสลายใจสลายขาสุดเลยค่ะ ไม่มีแรงแม้แต่จะยืนอะต้องกินยาโรคซึมเศร้าอะค่ะ ตอนนี้ไม่มีแรงทำอะไรเลยนะคะข้าวปลาก็กินไม่ได้อะ ย้อน อืม อ่าอ่า

ความฝันของลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องล้มคลืนพังลงมาทันที
หลังถูกฝ่ายชายและทางญาติยกเลิกการจัดงานแต่งไปอย่างดื้อ
สั่งให้ทั้งคู่หยุดความสัมพันธ์ทั้งที่คบกันมานานถึงเก้าปี
ที่สำคัญคือตอนนี้การ์ดเชิญของชำรวยเรือนหอเตรียมเสร็จแล้ว
แขกเรือที่จะมาแสดงความยินดีในอีกไม่กี่วัน
ว่าที่เจ้าสาวและญาติของฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่า รับไม่ได้จริง
รับไม่ได้จริงคือเอาจริงนะบางครอบครัวที่เขามีเงิน
คือเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
แต่ครอบครัวนี้เขาไม่ได้มีกระตุ้งกระตังที่จะแบบเอาเงินหอบเงินถุงเงินถังไปจากงานแต่ง
เขาก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาคือเขารับผิดชอบไงฮะ
ฝั่งผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนจัดงานทั้งหมดส่วนฝั่งผู้ชายเนี่ยแค่มาแต่งแล้วเอาหอบสินสอดมา
ฝั่งผู้หญิง จัดสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเห็นไหมคะทำทุกอย่างหมดแล้ว
เสียเงินก็ไม่ได้เสียหน้าก็ไม่ได้ค่ะงานนี้
ฝั่งญาติ ฝั่งญาติผู้หญิงบอกไม่ยอมนะคะไม่ยอมเพราะว่าเสียความรู้สึกมาก ใจนะ
ทีนี้ที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะว่าที่เจ้าสาวเครียดมากเครียดถึงขั้นไหน
กินยาฆ่าตัวตายค่ะ กินยาฆ่าตัวตายนะคะแต่เคราะห์ดีมากๆเลยที่ทางญาติมาช่วยไว้ทัน โอ้เหรอฮะ
เห็นไหมคะใบรับรองแพทย์ตอนที่พาเธอไปล้างท้อง
ผู้หญิงท่านนี้ว่าที่เจ้าสาวท่านนี้ชื่อว่าคุณการ์ตูนอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่าคบกับว่าที่เจ้าบ่าวตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
รักกันมาเก้าปีจนกระทั่งปีที่แล้วคือปีหกสามจู่ว่าที่เจ้าบ่าวนั่นแหละ
นี่ค่ะมีคลิปด้วย จู่มาคุกเข่าขอเธอแต่งงาน นี่คลิปนี้ค่ะ
นี่แหละ คลิปนี้คือดูแบบชื่นมื้นดูหวานชื่นมากเลยนะคะ เออแล้วสุดท้ายมาเกิดเรื่องนี้
แล้ววันนั้นเนี่ยตอนที่ว่าที่เจ้าบ่าวคุกเข่าเอาแหวนมาขอแต่งงานเธอก็ตอบตกลงนะคะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วด้วยตกลงกันเรื่องของสินสอดของมั่น
สรุปแบบนี้เรื่องของสินสอดคือขอเป็นเงินหกแสนบาท บวกกับทองคำห้าแสนบาท อืม
นี่คือสินสอดที่เจ้าบ่าวต้องหอบไปให้เจ้าสาว สุดท้ายแล้ววิวาล่มค่ะ
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยไปหาเลิกมาแล้วได้เลิกมาปรากฏว่า
เดี๋ยวจะมีการจัดงานแต่งงานขึ้นคือ สิบสี่ พฤศจิกายนของปีนี้
มีการนัดจดทะเบียนสมรสก่อนล่วงหน้าคือ สิบสอง พฤศจิกายน
แต่สุดท้ายที่เตรียมมาทั้งหมดเป็นอันล้มเลิก ล้มคลืนเลยค่ะ
เพราะพี่สาวของฝ่ายชายโทรมาบอกแม่ของฝ่ายหญิงก่อนจะถึงวันจดทะเบียนสมรสสองวัน
นั่นก็คือโทรมาบอกวันที่สิบพฤศจิกายนบอกว่าขอนะขออะไรคะ
ยกเลิกงานแต่งทั้งหมดจบทุกอย่าง ยกเลิกงานแต่งทั้งหมดจบทุกอย่าง
เอาแล้วที่เตรียมมาทั้งหมดคืออะไรก็ยกเลิกไง
เหตุผลคือไม่มีเงินที่จะมาขอไม่มีสินสอดที่จะมาขอฝ่ายเจ้าสาว
หลังจากเกิดเรื่องค่ะคุณการ์ตูนนะคะสอบถามไปฝ่ายชาย
ก็อยากรู้ไงก็อยากหาเหตุผลไงก็อยากฟังจากปากของผู้ชายไง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ว่ามันเกิดขึ้นอะไรอะไรขึ้นกันแน่ ว่าไง
ฝ่ายชายไม่อธิบายอะไรเลยบอกให้กลับไปก่อน
บอกให้กลับไปก่อนแล้วปิดเครื่องหนี ปิดเครื่องหนีบล็อกไลน์
แล้วไอ้เก้าปีที่ผ่านมาคืออะไรคะรู้ไหมคะว่าวันเดียวเนี่ย
เวลาไม่ได้คุยกันไม่ได้ฟังจากปากของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
มันรู้สึกยังไงมันทรมานมากนะใช่ไหมคะ
เราอยากรู้ว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงคุณมีอะไรคุณบอกนะฮะ
ปรากฏว่าเธอบอกว่ายอมรับว่าเสียใจมาก
เสียใจมากจริงเสียใจที่สุดในชีวิต

หมดเงินกับการเตรียมงานไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
แต่กลับมายกเลิกเอาดื้อแบบนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้
คุณการ์ตูนเชื่อลึกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของสินสอดอย่างเดียว
เพราะเรื่องสินสอดคุณรู้ตั้งแต่แรกกันแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งมารู้วันสองวันก่อนจะแต่งงาน
แต่คุณมายกเลิกก่อนวันจะถึงวันจดทะเบียนสมรส

คุณการ์ตูนก็เลยเชื่อว่าลึกมีอะไรมากกว่านี้แน่นอน
แต่ที่เธอช้ำใจเอาช้ำแล้วช้ำอีกนะ
ช้ำใจมากคือ เธอโพสต์เฟซบุ๊กลงเธอโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊คใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าพี่เขยของฝ่ายชายมากดหัวเราะ
มากดหัวเราะ เยอะเย้ยเหรอ?

เนี่ยพยายามคิดในแง่ดีว่ากดผิดหรือเปล่า
เธอบอกว่ามันสะใจอะไรเหรอกับการที่เธอโดนเทงานแต่งเนี่ย
เธอบอกว่าเธอช้ำใจนะเธอเสียใจมากๆฟังเสียงจากเจ้าตัวค่ะ
หนูมีหน้ามีตาหนูเรียนจบปริญญาตรี
คือหนูแล้วหนูจะใช้ชีวิตต่อยังไง
ค่ะที่ทำให้หนูอายอย่างนี้

เขาไม่สงสารหนูเลย

เราผ่านช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ร้ายด้วยกัน
คือเราคิดว่ามันไม่มีทาง
มีอะไรมาทำให้เราแยกกันได้แล้วอะค่ะตอนนั้นเรามั่นใจ
แล้วหนูมั่นใจแล้วหนูเขาขอหนูแต่งงานเองอะเขาขอหนูมั่นเองอะ หนูก็มั่นใจแล้ว ทำไมทำกับตูนแบบนี้ ไหนบอกรักตูนคนแรก ไหนบอก
เชื่อไหมเชื่อไหม ว่าได้ยินแล้วเหมือนใจจะสลายตามน้องผู้หญิงเข้าไป
แล้วคือเหมือนใจจะสลายด้วยเลยคือเข้าใจเลยนะ
เอาจริงนะคุณการ์ตูนคนที่เขาแต่งงานเขาคบกันมา
มีลูกมีเต้าเขาก็ยังเลิกกันได้นะ
แต่อันนี้ก็เข้าใจในมุมของคุณการ์ตูน
คบกันมาเก้าปีแล้วมันโดนเทแบบนี้
เข้าใจเลยนะคะแล้วเธอจะก้าวต่อไปยังไง
นี่คือการตั้งคำถามของเธอสงสัยจะฝากถึงฝ่ายชายนะคะ
ยอมรับว่าเสียใจมากคบกันมาเก้าปีจะให้ลืมได้ง่าย
จะลืมง่ายได้ไงนะคะทำใจไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ยคือ
เอาจริงนะไม่ได้รู้สึกโกรธคือใจมันด้านชาแล้วอะนะคะ
ตอนนี้คงไม่ขอกลับไปคืนดีแล้วแม้ว่าฝ่ายชาย
เคยบอกให้เธอไปเริ่มต้นใหม่ แต่ตัวเธอบอกว่าเริ่มใหม่ไม่ได้
เพราะใจยังไม่แข็งพอเฮ้ยมันง่ายเกินไปไหมพูดแค่นี้
ให้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ คือลำพังทุกวันนี้
จะกินก็กินไม่ได้นอนก็นอนไม่หลับเพราะว่าเครียด
ต้องกินยาซึมเศร้าตลอดเวลาค่ะครับอ่าแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ
ในเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายที่เธอดำเนินการ
เตรียมงานจัดงานแต่งไปหมดแล้วเนี่ยเธอบอกว่าทางญาติของคุณการ์ตูนเนี่ย
ในวันนี้เพื่อให้ฝ่ายชายออกมารับผิดชอบ
เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทที่ทางครอบครัวเตรียมงานไปแล้ว
และจะบอกว่าเงินจำนวนนี้ไปหยิบยืม

ให้กำลังใจคุณการ์ตูนเยอะเลยนะคะ
เข้าใจความรู้สึกเข้าใจมาก
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนสองครอบครัว
จริงแล้วพี่ผู้ชายก็ไม่ต้องออกมาชี้แจงต่อสังคมก็ได้นะครับ
แต่ที่สำคัญคือพี่ผู้ชายบอกพี่ผู้หญิงเขาหน่อย